นี่เหตุขโมยขโจนกันหน่อยดีกว่านะคะเจอเหตุแบบนี้ปกติเราแจ้งตำรวจใช่ไหม
ช่วยจับโจรให้เราหน่อยจับขโมยให้เราหน่อยแต่สำหรับหนุ่มคนนี้เป็นผู้เสียหายนะคะ
ตำรวจไม่ต้องค่ะเขาใช้ AirPods จับโจรค่ะ เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาที่ผ่านมานี่เองนะครับ
โดนทุบประมาณตอนทุ่มสิบหน้าเซเว่นใกล้ๆวัดพันท้าย จังหวัดสมุทรสาคร
ที่ถูกขโมยไปบอกว่า ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงเกือบสองทุ่มค่ะ
เขาถูกคนร้ายทุบกระจกรถที่จอดซื้อของอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแถววัดพันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครนี่เองค่ะ
โดนขโมยกระเป๋าสะพายสีน้ำเงินในกระเป๋าเนี่ยเขามี ไอแพด นะคะ
แล้วก็แอร์พอร์ตกระเป๋าเงินแบรนด์เนมเงินสดอีกห้าพันบาทหายหลบหนีไป
หลังจากเกิดเหตุค่ะเขาไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบังน้ำจืดจังหวัดสมุทรสาคร
พลิเคชันตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ ไอโฟน นี้นะคะน่าจะทราบกันดี
มันเป็นแอปพลิเคชันติดตามอุปกรณ์นั่นเองเจอสัญญาณของ แอร์พอร์ต ที่หายไปค่ะ
มันติดไปอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งย่านพุทธบูชายี่สิบสามกรุงเทพ
พยายามตรวจสอบค่ะแน่ใจแล้วล่ะของทั้งหมดของเรามันอยู่ที่นี่
แล้วก็ให้ตำรวจในพื้นที่ค่ะก็คือสนราชบูรณะ
มาทำการช่วยตรวจสอบนะฮะเข้าไปดูในห้องค่ะ
พบผู้ชายเป็นคนก่อเหตุอยู่ภายในห้องนั่นแหละ
แล้วเนี่ยไงโอ้โหกระเป๋าสะพายสีน้ำเงินของเขา

เออกระเป๋าสะพายแอร์พอร์ตหูฟังไร้สาย
กระเป๋าเงินห้าพันบาทเนี่ยมันหายไปแล้ว
ไอแพทคนร้ายบอกว่าโยนทิ้งไปเพราะว่ากลัวสัญญาณจะจับได้
แต่พอคนร้ายรับสารภาพหมดค่ะขั้นตอนต่อไปนี่นะคะ
ก็นำตัวไปส่งที่สพบังน้ำจืดดำเนินคดีต่อไป
เหตุผลที่นำคลิปเอามาลงคุณผู้ชมเพื่อเป็นอุทาหรณ์
ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอย่าวางทรัพย์สินเอาไว้ในรถนะ
บางทีบอกว่าเอ๊ะลงไปแป๊บเดียวซื้อของแป๊บเดียว
จังหวะนี้มันเสี้ยววินาทีล่อตาล่อใจคนร้ายคุณผู้ชม
เพราะว่าการตามหาของที่ถูกขโมยเนี่ยบางท่านอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนเขาก็ได้นะ
แล้วก็ยังโชคดีที่คนร้ายเนี่ยไม่รู้ว่าหูฟังแอร์พอร์ตเนี่ยมันก็ติดตามสัญญาณได้เหมือนกัน
ก่อนหน้านี้เขาทิ้งไอแพทไปแล้วเขาบอกนะกลัวติดตามได้
แต่ไม่คิดไงว่าแอร์พอร์ตมันก็ตามได้เหมือนกัน
เป็นยังไงล่ะโดนตามถึงที่
ก็ดีแล้วที่เขาคิดไม่ได้เขาเลยโดนตามจับ
แต่เรื่องจอดรถแล้วระวังนะคุณผู้ชมนี่ขนาดหน้าร้านสะดวกซื้อ
น่าจะมีคนมีไฟนะทำไมถึงยังโดนทุบกระจก
ดิฉันเองก็เคยโดนนะทุบกระจกรถอะ เอาของไปเกลี้ยงเลยหมดเลยอะ เออต้อง โอ้ยระวังด้วย